มาดูเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่เรานำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่จังหวัดภูเก็ตมีรถกระบะคันหนึ่งนะครับ
ที่ไปพุ่งชนท้ายรถเก่งที่อยู่ด้านหน้าก่อนจะเสียหลัก
ชนรถของชาวบ้านที่จอดอยู่เสียหายไปอีกสองคันด้วยกัน
โชคดีไม่มีใครบาดเจ็บนะครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ กล้องวงจรปิดบันทึกภาพรถกระบะสีขาวขับมาด้วยความ
ชนท้ายรถเก๋งที่ขับอยู่ด้านหน้าก่อนที่จะเสียหลักตกลงข้างทางพุ่งตรงไปที่อาคารพาณิชย์ คนขับพยายามหักหลบ แต่ท้ายรถกระแทกกับหน้าอาคารจนเกิดประกายไฟและพุ่งตรงไปชนท้ายรถกระบะสีดำและรถเก๋งที่จอดอยู่อีกสองคัน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาจุดเกิดเหตุอยู่หน้าบริษัทแห่งหนึ่ง
ริมถนนเทพกษัตรีตำบลรัศดาอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
ด้านหน้ารถได้รับความเสียหายพังยับเยิน
ส่วนรถกระบะและรถเก๋งอีกสองคันถูกชนท้ายได้รับความเสียหาย
โชคดีที่อุบัติเหตุครั้งนี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ
ซึ่งหลังเกิดเหตุบริษัทประกันภัยได้เข้ามาดูแลความเสียหายที่เกิดขึ้น
ส่วนที่จังหวัดพัทลุง กู้ภัยช่วยกันนำร่างของนายธีรศักดิ์หลังยานายอายุ ห้าสิบสาม ปี
ลูกจ้างสำนักงานเทศบาลตะบนคลองใหญ่
อำเภอตะโหมดขึ้นจากคูน้ำข้างทางถนนในหมู่บ้านพรุนายขาวทุ่งหนองสิบบาท
สภาพศพเขียวคล้ำไปทั่วทั้งตัวคาดว่าเสียชีวิตมาเป็นเวลานาน
ตำรวจสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์ออกไปทำธุระนอกบ้าน
คาดว่ารถเสียหลักพลัดตกลงไปในคูน้ำข้างทางเนื่องจากไม่มีราวกั้น
ก่อนที่ศีรษะจะฟาดกับพื้นปูนท่อระบายน้ำเสียชีวิต
กล้องหน้ารถบันทึกภาพขณะที่รถบัสโดยสารคันหนึ่ง
ตีวงเพื่อกลับรถบริเวณถนนสิริโสธรในพื้นที่ตำบลแสนภูดาษอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรา
แต่จู่ๆก็ถูกรถกระบะมิตซูบิชิไทรตันสีดำที่ขับมาทางตรงพุ่งชนด้านข้างอย่างจัง
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้รถกระบะมิซูบิชิไทรตันด้านหน้าพังยับเยิน
โชคดีที่คนขับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น
ส่วนรถบัสโดยสารประจำทางสายมุกดาหารระยองที่มีผู้โดยสารมาเต็มคัน
ได้รับความเสียหายบริเวณด้านข้าง
ปิดท้ายด้วยอุบัติเหตุบนทางหลวง สามสี่ศูนย์ ชัยนาทสุพรรณบุรี
ในพื้นที่ตะบนแพรกษาศรีราชาอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาท
ที่เกิดเหตุพบศพนายกริจพลอินทพันธ์อายุ สิบเจ็ด ปี
นักเรียนชั้นม ห้า ถูกรถพ่วง สิบแปด ล้อเหยียบเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่กลางถนน
ส่วนรถพ่วง สิบแปด ล้อคู่กรณีมีร่องรอยถูกชนที่บริเวณล้อหลัง
ซึ่งทันทีที่แม่ของผู้ตายเดินทางมาเห็นสภาพศพของลูกชาย
ก็ร้องไห้จนเป็นลมหมดสติไปเจ้าหน้าที่ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาล
คนขับรถพ่วง สิบแปด ล้อเปิดเผยว่า ก่อนเกิดเหตุกำลังขนไม้ยูคาไปส่งที่จังหวัดกาญจนบุรี
โดยขับมาด้วยความเร็วเฉลี่ย ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุได้ยินเสียงดังจากด้านหลัง
จอดรถลงไปดูก็พบว่าถูกรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวชนจนมีผู้เสียชีวิต
แม้ว่าญาติผู้เสียชีวิตจะไม่ติดใจกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
แต่ตำรวจก็เตรียมสอบสวนหาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นอีกครั้ง